เป็นคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งเอามาโพสต์ไว้
เพราะเขาถูกแจ้งจับในข้อหา

เขารู้นะไอ้ข้อหาดัดแปลงสภาพรถ
แต่เขาไม่ได้ขี่จักรยานยนต์คันนี้

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ

ระหว่างตำรวจกับคนที่โดนจับนะฮะ

เด็กก็เดินไปมาตามภาษาเด็กแล้วฮะ

เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ขี่รถคันนี้
ตำรวจก็ถามบอกว่าถ้าไม่ได้ขี่มางั้นจูงมาหรือไง
ผู้ที่ถูกจับยังโวยวายตำรวจว่าจะมาจับทำไม
ในเมื่อเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่ได้ขี่
ตำรวจก็ถามกลับไปแล้วรู้ไหมรถจักรยานยนต์คันนี้
คุณเป็นเจ้าของหรือเปล่าคุณดัดแปลงสภาพรถ

ตัวคนที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ก็บอก
ผมก็รู้นะฮะว่าดัดแปลงมันผิดแต่ผมก็ไม่ได้ขี่มันไง
เรื่องนี้กลายเป็นเถียงกันไปเถียงกันมา
ระบุว่าเห็นสภาพรถแบบนี้ล่ะสงสารเด็กน้อยเลย
มันน่าจะเรียกว่าขยะมากกว่ารถนะ
ส่วนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไม่ก้าวล่วงแล้วกัน
หยิบให้สังคมดูเหรียญต่างมุมมองนะฮะ
พอเอามาแชร์กันแล้วคนก็แสดงความคิดเห็นไปนะฮะ
บอกว่าเรื่องของการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ทำถูกแล้วเขาเห็นรถจักรยานยนต์ดัดแปลงแบบนี้
และเท่าที่ดูนะก็ป้ายก็ไม่มีกระจกก็ไม่มี
ท่อดัดแปลงน่าจะดังเกิน เก้าสิบห้า เดซิเบล
ดูแล้วยังไงก็ผิดเต็มประตูในข้อหาดัดแปลงสภาพรถจักรยานยนต์
และยังจะขัดขืนการจับกลุ่มอีกนะครับ
แล้วก็บางคนก็บอกแหมก็แถไปเรื่อยนะ
บอกไม่ได้ขี่ถ้าไม่ได้ขี่มา
แล้วยังไงล่ะจูงมาอย่างที่ตำรวจถามเหรอ
อะไรนะฮะก็เป็นเรื่องในโลกโซเชียลเขาแชร์กันนะครับ